คุณผู้ชมสำหรับละครเรื่องฉลาดเกมโกงค่ะ
ชื่อคุ้นไม่ต้องงงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังแล้วก็กวาดรางวัลมาแล้ว
ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
มาคราวนี้มาในรูปแบบละครละครทีวีนะคะ
ได้นักแสดงรุ่นใหม่อย่างน้องเจ้านายจินเจดไอซ์พาริสน้องจูเน่นะคะ
แล้วก็น้องนาน่าสวัญญานะคะมาถ่ายทอดเรื่องราวของกลง
ที่มีเทคนิคใหม่แตกต่างไปจากในภาพยนตร์ค่ะ
รวมไปถึงเพิ่มความดราม่าแล้วก็ความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครเข้าไปอีกด้วยค่ะ
ทีมนักแสดงการันตีเลยว่าเข้มข้นไม่แพ้กับภาพยนตร์แน่นอนนะคะ
ซึ่งงานนี้ค่ะไปก็ไปเจอกับน้องเจ้านายนะฮะ
ก็ขออัปเดตถึงเรื่องเรียนของน้องหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เห็นว่าเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านแล้วก็บินกลับไปเรียนที่อังกฤษไม่ได้นะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าการเรียนเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากค่ะแต่ต้องมีการปรับตัวหน่อย
ส่วนเครื่องดนตรีที่เป็นอุปกรณ์สำคัญทางบ้านเนี่ยซัพพอร์ตเต็มที่เช่นเคยค่ะ
คือก็มีความกังวลกันทุกคนผมเชื่อว่าอย่างนั้นเราก็อยากให้มันจบไปเร็วๆนะฮะ
ก็อยากจะให้สู้ไปด้วยกันเพราะว่าเราก็ต้องต้องต้องรักษาตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ยังไม่มีกำหนดครับแต่ว่าเทอมแรกแน่คือเขามีคอร์สออนไลน์ให้อยู่
ก็คือจะอยู่ก็ได้หรือว่าจะจะเข้าไปเรียนก็ได้
ผมก็มีอุปกรณ์เบื้องต้นในห้องแล้วครับก็สามารถทำจากนั้นได้
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเราก็เหมือน ก็ยังอยู่ในลู่ทางที่ถูกต้องครับ
ก็ยังทำงานที่เราต้องมาทำแล้วก็ยังเรียน
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะน้องเจ้านายเคยเปิดใจเอาไว้ในรายการออนไลน์ทางยูทูป
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยมีแฟนมาแล้วแหละสองคนค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าทุกครั้งที่จะคบใคร
ต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ตลอดแล้วก็ไม่เคยปิดบังครอบครัวเลยค่ะ
เป็นพี่คนโตที่ดูมีความอบอุ่นอบอุ่นนะคะสำหรับน้องเจ้านายนะคะ